วันเวลาที่หมุนไปกับเทคโนโลยีในยุคที่ทันสมัย
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในความเป็นไทย
และไม่เคยเลือนหายไปนั่นก็คือความเชื่อ
ตัวเฮียสัตว์นำโชคหรืออาถรรพ์
เหี้ยคือชื่อที่เรียกขานสัตว์เลื้อยคลานสี่ขาลำตัวขนาดใหญ่สีดำ
หนังหยาบเป็นเกล็ด พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย
ตัวเฮียมีชื่อเรียกมากมายแต่ไม่ว่าจะชื่อไหน
ผู้คนส่วนใหญ่ก็มักจะเชื่อว่าเป็นสัตว์อัปมงคลและนำมาเปรียบเปรยกับสิ่งที่ไม่ดี
ตัวเงินตัวทองคือชื่อที่คนโบราณใช้เรียกตัวเฮีย
เพราะเชื่อกันว่าหากบ้านใดมีตัวเฮียเข้าบ้านถือเป็นลางที่ไม่ดี
บุคคลในบ้านจะได้รับความเดือดร้อนหรืออาจจะมีผู้ที่ไม่หวังดี
นำความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัว
เคล็ดด้วยการไล่ออกไปแล้วนำน้ำมนต์มาประพรมให้ทั่วบ้าน
เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปตามความเชื่อ
แต่อีกหนึ่งตำนานก็ว่า
หากเดินทางไปที่ใดแล้วเจอกับตัวเงินตัวทอง
วิ่งมาขวางทางให้ตะโกนร้องทักออกไปว่าตัวเงินตัวทอง
เพราะหากร้องทักว่าตัวเฮียก็จะได้รับความเดือดร้อนจากผู้ที่ไม่หวังดี
แต่หากร้องทักว่าตัวเงินตัวทองเชื่อกันว่าจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง เข้ามาใน
ยังไงรวยแน่ รวยแน่ ตัวเงินตัวทองงวดมาหันก็มากับบอกโชคโชคดูลูก เขาบอกว่าว่าตรงทองเข้าบ้านอะไรเงี้ยให้นำเงินทอง
นี่เป็นเพียงตำนานความเชื่อเท่านั้น

สิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
เนื่องจากพฤติกรรมของผู้คน
รังเกียจและเชื่อว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสิ่งอัปมงคล
แต่ใครจะรู้ว่าตัวเฮียก็คือเทศบาลประจำธรรมชาติ
ที่ช่วยให้ระบบนิเวศดียิ่งขึ้น
คอยทำหน้าที่จัดสรรและกำจัดซากสัตว์เน่าให้หมดด้วยการกิน
ทางทีมงานไม่ได้มีเจตนาสร้างความเกลียดชังให้กับผู้ใด
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อแต่โบราณเท่านั้น
เพราะสิ่งมีชีวิตทุกอย่างต่างมีทั้งประโยชน์และโทษเช่นเดียวกัน